สบายดีอยู่บ่สบาย

แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูการแข่งขันแบบ
อีหนังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดมาได้ยังไงนะ
การแข่งขันแบบนี้แต่มันดูก็สนุกดีนะ
อย่างแรกชักเขย่อ
ยายให้ถามเนี่ยชักเขยอเนี่ยนะ มันดูแบบอีหยังแบบงงๆ
มันงงจริงๆเพราะเป็นชักเขย่อทางเรือ

งๆพายแห้งๆเออจังสาว ตกน้ำ เฮ้ยเออพายแห้งๆเออจังสละจังสละเออยื้อไว้ยื้อไว้ ตกไปบ่ต้องสนใจดอกงูนั่น ตกไปแล้วค่ะ

วิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
วิทยาเขตลำปาง

แต่นี่เป็นการแข่งขันชักเขย่อทางเรือ

เฮ้ยไม่ใช่ชายสี่หญิงสอง

พายพายชักเขยอกันชักเขยอกัน
แต่รู้สึกว่าเจ้าหนุ่มน้อยค่ะทีมฝั่งขวามือเนี่ยจะทุ่มสุดตัวไปหน่อยเนาะ
จักพายจังไดตกน้ำเลย
ไม่รู้ไปพายอีท่าไหนดูได้ล่ะนั่นนั่นพายนะพายเออพายจ้วง
จ้วงจ้วงจ้วงจ้วงจ้วง หล่นน้ำลงไปเลย สบายดีอยู่เนาะ
ก็เป็นความสนุกสนานแล้วก็ฝึกกำลังแขนเนาะ

เขามีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเยอะเขาก็เลยคิดไอเดียเอ้ย
แต่คุณยายว่ามันคงดูทุลักทุเล
สุดเอารถจากรถก็ตามนี่เออไปไปช่วยเพื่อนอย่าปล่อยให้เพื่อนเขาไปคนเดียวเอาไปไปให้
ตอนแรกคุณยายก็งงที่เขาเขียนมาเนอะ
กติกาขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างแข่งขันเนี่ยต้องมากันสองคน
มันจะมากันสองคนทำไม
คุณยายรู้แล้วตอนนี้ว่าทำไมจะต้องมากันสองคน

ใครชนะได้ทั้งสามพัน
พันนวลโอ้ย
สูที่ล่ะ โอ้ย อ้าว

เป็นจะไปเอาอยู่ได้ละปีหน้าเนาะ
แล้วคุณยายเอาแบบนี้แล้วกันค่ะ
คุณยายขอไปรื้อฟื้นทักษะการสอน
จักรยานยนต์พ่วงข้างก่อนเนาะเพื่อ

ซ่อนเจ้านี่ล่ะหู้ใจคอยที่สุดแล้ว

เฮ็ดคือเฮาอันยามจีบกันยามจีบกันนั่นเป็นผู้สาวผู้บ่าวได้
น ขี่ได้ดิ โอ้ย โอ้ย เขาสิโลน

เอาขี่ดีๆค่ะคุณตาค่ะ